มาหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการประกาศจากสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
เรื่องการถอดถอนสมณศักดิ์ของพระธรรมชโย

ซึ่งปัจจุบันนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นพระชัยบูรณสิทธิผลก็ได้
ดังนั้นเรื่องของพัดยศก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งต้องทำการบ้านต่อ
เพราะว่าเป็นสิ่งของที่ได้รับพระราชทานจากพระมหากษัตริย์นะครับ

ถ้ามีความผิดแบบนี้เมื่อถอดสมณศักดิ์แล้วจะทำอย่างไรต่อ
เดี๋ยวรอติดตามกันว่านักขณะจะดำเนินการยังไงนะครับ

สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมพีรวัตรอัธนาคนะครับ
เราติดตามกันต่อในเรื่องนี้ครับ เพราะว่าหลังจากที่ได้รับคำสั่ง
จากสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีการเผยแพร่ในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
ซึ่งคำสั่งมีมาตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคมและเผยแพร่เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม
เนี่ยนะครับ จากลำดับสมณศักดิ์พระเทพยานมหามุนีเป็นพระราชาคณะชั้นเทพ
เมื่อถอดถอนสมณศักดิ์แล้วเรื่องของพัดยศก็เป็นสิ่งที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
บอกว่าเดี๋ยวต้องเตรียมทำหนังสือขอคืนแล้วนะครับ
โดยนายบุญเชิดกิติธรางกูลรองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ถอนสมณศักดิ์พระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโยนะครับ
สำนักพุทธเองเตรียมที่จะทำหนังสือไปยังวัดพระธรรมกาย
เพื่อจะขอคืนพัดยศจากพระชัยบูรณสิทธิผล หรือพระธรรมชโย
ขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือต้องรอเอกสารอย่างเป็นทางการ
จากสำนักนายกรัฐมนตรีก่อนครับ
พอได้รับเอกสารแล้วจึงจะเสนอต่อมหาเถรสมาคมเพื่อโปรดทราบ
และทำหนังสือแจ้งเตือนไปยังเจ้าคณะผู้ปกครองเจ้าคณะใหญ่หนกลาง
เจ้าคณะภาคหนึ่งและเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
จากนั้นครับทำหนังสือต่อไปถึงพระธรรมชโยให้ทราบเรื่องการถอดถอนสมณศักดิ์
เพื่อขอคืนพัดยศ ซึ่งพัดยศเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องประกอบสมณศักดิ์
อย่างหนึ่งที่พระมหากษัตริย์พระราชทานแก่พระภิกษุสงฆ์
ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามโบราณราชประเพณีนะครับ
กรณีการสอบสวนพระธรรมชโยครับอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนสงสัยว่า
ถ้ามีความผิดจริงต้องขาดจากความเป็นพระหรือไม่
ตรงนี้นะครับสำนักพุทธชี้แจงว่าการสอบสวนเนี่ยตกลงแล้วผิด
หรือไม่ผิดอย่างไรตามข้อกล่าวหาในคดีความผิดเบื้องต้นก็คือ
ร่วมกันฟอกเงิน สมคบกันฟอกเงิน รับของโจร และก็ถูกกล่าวหาในคดี
อาญาอีกหลายฐานความผิดจนทำให้ขาดจากความเป็นสงฆ์หรือเปล่า
ขึ้นอยู่กับการสอบอธิกรณ์ครับเพื่อให้ทุกอย่างนี้เป็นไปตามสิ่งที่
ควรจะต้องเป็นให้เกิดความสงบเรียบร้อยในหมู่สงฆ์โดยการสอบอธิกรณ์
ก็จะสอบโดยเจ้าคณะผู้ปกครองนะครับเรื่องนี้อยู่ระหว่างการ

ในฝากฝั่งของคนการเมืองกันบ้างครับก็ออกมาตอบคำถามเรื่อง
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง วันนี้เนี่ยนักข่าวไปถาม
ว่าเอ๊ะท่านครับท่านคะถ้าหากว่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาวัดพระธรรม
กายเขายังศรัทธาอยู่เราจะดำเนินการต่อไปอย่างไรจะ
กระทบไหมต่อแผนการทำงาน พลเอกประวิตรบอกว่าไม่ห้ามเลย
ไม่ได้ห้ามสิทธิธรรมกายเรื่องของการศรัทธาเลื่อมใสพระธรรมชโย
แต่ให้ข้อคิดบอกว่าประเทศชาตินั้นอยู่ได้ด้วยกฎหมายครับ
ถ้าหากพระธรรมชโยท่านบอกว่าท่านไม่ผิด
สิ่งที่ท่านควรทำก็คือท่านควรจะต้องมอบตัว
เพื่อให้ศาลท่านพิจารณาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดู
เส้นทางสมณศักดิ์ที่พระธรรมชโยได้รับพระราชทาน
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนกระทั่งล่าสุดคือปี สองพัน
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
พระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้ถอดถอนพระเทพยานมหามุนี

กายออกจากสมณศักดิ์
เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พศ
มีผลทำให้พระเทพยานมหามุนี
เหลือเพียงฉายาพระธรรมชโย
หรือพระชัยบูรณ์สุทธิผลทันที
ย้อนลำดับเส้นทางการเข้าสู่ผ้าเหลืองของพระธรรมชโย
เริ่มต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพัน
หรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้า
นายชัยบูรณ์สุทธิผล ได้บรรพชาอุปสมบท ที่พัทธสีมาวัดปากน้ำภาษีเจริญ
โดยมีพระเทพวรเวที หรือสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
ปัจจุบันคือเจ้าอาวาสวัดปากน้ำเป็นพระอุปชา
ได้รับฉายาว่าธรรมชโย แปลว่าผู้ชนะโดยธรรม
วันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับพระราชทานสัญญาบัตร
ตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ ชั้นสามัญ ฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระสุธรรมยานเถระ
ต่อมา ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับพระราชทานสัญญาบัตร
ตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ ชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระ
ที่พระราชภาวนาวิสุทธิ์ อธิมุตตธรรมวรากร มหาคณิสสร บวรสังฆาราม คามวาสี
ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับพระราชทานสัญญาบัตร
ตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ
ที่พระเทพยานมหามุนีศรีธรรมโกศลโสพลภาวนานุสิทธิ์มหาคณิสสร
บวรสังฆาราม ขามวาสี
จนกระทั่งวันที่ สี่ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้ถอดถอนพระเทพยานมหามุนีออกจากสมณศักดิ์
เนื่องจากหลบหนีคดีจากหลายฐานความผิด
ข้อหาร่วมกันฟอกเงิน สมคบกันฟอกเงิน และรับของโจร